แต่เรื่องของงูเราก็ดูกันทุกวี่ทุกวัน

กิ้งกาบินได้จ้า
ผมได้มาเจอรูกิ้งก่าบินนะเพื่อนๆนะ

ผมก็ได้ทำบ่วงไว้นะเพื่อนๆนะ
ผมทำบ่วงไว้ไม่ใช่แย้นะพี่น้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับ สักพักหนึ่งถึงเวลาไปดูแล้วเพื่อนๆไป
นั่น จริงๆด้วยเพื่อนๆนี่ กิ้งก่าบินครับ ออกมาแล้ว
และนี่ก็คือตัวกิ้งก่าบินนะพี่น้อง มันมีปีกนะครับ
นี่ไม่ใช่แย้นะครับ เนี่ย เป็นไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ผมจะปล่อยมันเพื่อนๆ
อันนี้เราก็จะปล่อยนะครับเป็นสัตว์ที่หายากนะ
เฮ้ยดูสิ

ไปดูที่รูมันก่อนเห็นรูอย่างนี้ตอนแรกอะเฮ้ย รูแย่

แล้วค่ะ ตกลงมันแย้ไหมหรือ ไม่ไม่ใช่แย่ไม่ใช่แย้

มันโดนจับแล้ว หยิบขึ้นมาแบบนี้

เหมือนผีเสื้อเลย
เป็นแบบมีปีกครับกิ้งก่าตัวนี้

ใช่ไหมเวลาพลิกไปพลิกมามันจะไม่ซึมเปื้อน

แต่อย่างนี้นี่ดูมันขยายดูมันขยาย
เขาว่ากันว่าไอ้ลักษณะกิ้งกาอย่างนี้
เป็นเหมือนสัตว์ดึกดำบรรพ์เหมือนกันนะ เหมือนยุคไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์บิน หายากหายาก เออไม่แน่นะแต่นี่มันคือสัตว์ป่าหายาก

หนึ่งในติ๊กต๊อกครับ แล้วเราก็จะเห็นมันไว้